ส่วนความเคลื่อนไหวที่ใหญ่มาก
แล้วก็วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า
เพราะว่าเป็นการพบความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัฒน์

พร้อมด้วยนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์ที่ปักกิ่งประเทศจีน

สองพี่น้องปรากฏตัวพร้อมกันหลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์หลบหนี
เราก็ไม่มาฟังคำพิพากษาในกรณีรับจำนำข้าว
มันกลายเป็นภาพที่ปรากฏอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
แล้วก็บอกว่าภาพนี้มันออกมาจากโลกโซเชียลของกลุ่มพักเพื่อไทย

ว่าตอนนี้ปรากฏออกมาแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบว่า
อยู่ที่กรุงปักกิ่งจริงหรือเปล่าทั้งพี่และน้อง

ภาพนี้นะครับเป็นภาพที่นายทักษิณชินวัฒ
และนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรี
ปรากฏตัวที่กรุงปรักกิ่งประเทศจีน
ไปอยู่ที่ถนนคนเดินหวังฟู้จริง
ใกล้จตุรัสเทียนอันเหมือนในกรุงปากกิ่ง
ตรงนั้นคือเป็นแหล่งช้อปปิ้งเป็นแหล่งร้านอาหาร
และภาพเมื่อสักครู่นี้คือภาพกำลังซื้อเก่ารัฐ
ส่วนภาพนี้คือภาพกำลังอยู่ที่ห้าง
นะครับปรากฏตัวแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่อดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคน

หลังจากที่นางสาวยิ่งลักชินวัฒน
ไม่ไปฟังคำพิพากษาในคดีจำนำข้าว
ซึ่งนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์จะพักอยู่ในประเทศจีน
จนกระทั่งถึงวันตรุษจีน
ก็บอกว่าเป็นการเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนที่กรุงปักกิ่ง
ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว

ของนางสาวแพทองทานชินวัฒน์
ลูกสาวของนายทักษิณชินวัฒน์
ก็ได้เผยแพร่ภาพของคุณพ่อ

คุณพ่อฝากสุขสรรค์วันตรุษจีน
และความปรารถนาดีล่วงหน้าจากปรักกิ่ง

เป็นภาพยืนคู่ตุ๊กตา
ตุ๊กตาโชคลาภยกมือเฮ่งรวย
ถือว่าอวยพรตรุษจีนผ่านทางไอจี
พอมีภาพเคลื่อนไหวออกมาแบบนี้แล้ว
โอ้โหประชาธิปัตย์เขาออกมาเรียกร้องนะ
บอกว่าคอสชอย่านิ่งเฉย

อันนี้คุณวัชระเพชรทองประชาธิปัตย์เขาออกมา
มีการเรียกร้องให้มีการตรวจสอบนะครับ
ซึ่งพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีบอกว่า
เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายยกรัฐมนตรี
ก็ไม่ได้สั่งการอะไรเป็นพิเศษ
ในการติดตามตัวนางสาวยิ่งลักชินวัฒน
เพราะเป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
มีหน่วยงานรับผิดชอบอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาบ้านเราก็มีภาระหน้าที่อย่างอื่นที่ต้องทำมากมายแล้ว
พูดเช่นนี้ไม่ได้จะละเลยที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีนะ
แต่เป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงที่จะต้องไปดูนายยกรัฐมนตรี
จึงไม่ต้องสั่งการอะไรเพิ่มเติม
นี่เป็นคำเปิดเผยของพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดนะครับ
มาดูความเคลื่อนไหวเรื่องของเตรียมการเลือกตั้งกันหน่อยไหมครับ
มีคำเปิดเผยออกมาจากนางอำภาพันธ์ธเนธเดชสุนทร
ภรรยาคนสุดท้ายของพลเอกสุนทรคงสมพงศ์หรือว่าบิ๊กจอร์ด

และเป็นอดีตประธานคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
หรือว่าบรสชในนามกลุ่มเพื่อชาติไทย
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงเหตุผลการเตรียมตั้งพักการเมือง
เพราะเห็นว่าการเมืองคือสิ่งที่สวยงามนะครับ
สำหรับการให้ความยุติธรรมกับประชาชน

ที่ต้องลงสู่สนามเลือกตั้งในสถานการณ์บ้านเมืองเช่นนี้
เพราะการเมืองในอดีตหนักกว่ามาก
และถือเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา
โดยเฉพาะข้อสังเกตเกี่ยวกับการเป็นพักนอมินีครับ

คิดว่าเรื่องอย่างนี้ก็คงต้องมีนะคะ
แต่เมื่อเราได้ตัดสินใจที่จะมาอยู่ในจุดนี้แล้ว
เราก็จะต้อง อดทนให้ได้ฟันฝ่าให้ได้
แล้วก็เชิดหน้าที่จะรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ให้ได้ค่ะ
เราตั้งมาเพื่อสนับสนุนใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
อาจจะมีคนมองว่าตั้งมาเพื่อหนุนบิ๊กตู่เป็นนายกต่อไปหรือเปล่า อืมอย่างที่
อย่างที่บอกอย่างที่เรียนเมื่อวานนะคะ
ถ้าเผื่อท่านแบบ หลังจากนั้นแล้ว
ถ้าท่านมาในการที่ถูกกฎหมายเนี่ยเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนท่านค่ะ
ตอนนี้วางคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคไว้หรือยังคะหรือว่าคุณยุ้ยจะนั่งหัวหน้าพรรคเองเลยหรือเปล่า อ๋อตอนยังค่ะยังค่ะยังคุณยุ้ยยังยังแค
เป็นเป็นเป็นอะไรฮะเป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นประธานที่ผู้จัดตั้งเฉยๆกันค่ะ ด้านของนายเอกชัยธป

ประธานผู้ก่อตั้งกลุ่มเพื่อชาติ
ไทย ก็เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยได้มีการ
ทาบทามบุคคลที่จะมาเป็นสมาชิกไว้แล้ว
มีทั้งอดีตนักการเมืองมีทั้งทหารรุ่นราวคราวเดียวกับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี แล้วก็มีทั้งคนรุ่นใหม่นะครับ
เรื่องต้นก็มีการตอบรับมาบางส่วนแล้ว
เพราะว่ามีคนกลางที่น่าจะมีบทบาทในการสร้างบ้านเมืองให้ดีเป็นผู้ประสาน
สำหรับพื้นที่เป้าหมายหลักของคะแนนเสียงคือภาคอีสาน
พร้อมยอมรับว่ามีคนทาบทามให้ตั้งพรรคด้วยนะครับ ตอนนี้เราทาบทามคนที่มาเป็นหัวหน้าพรรค หรือว่าเป็นคนที่ร่วมก่อตั้ง อ๋อ ไม่ไม่ไม่ใช่หมายความว่าทาบทามเนี่ยแสดงว่า จะบอกว่าเราทาบทามได้ต้องบอกคนที่ทาบ
แล้วก็มี๑๑๔กลุ่มที่เขาสนใจว่าอาจจะมีการตั้งพักใหม่ขึ้นมา

ทีนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกระแสที่เราจะต้องไล่เลี่ยงว่า
มีกลุ่มไหนจะตั้งพักบ้างและนี่ก็เปิดเผยออกมาอีกหนึ่งกลุ่มแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของพักไทยนิยมจะมีหรือเปล่า

คือทางด้านของฝากฝั่งการเมืองเขาก็วิพากษ์วิจารณ์มาเหมือนกัน
โครงการไทยนิยมของรัฐมันจะกลายเป็นชื่อของพักการเมืองใหม่
สักพักหนึ่งออกมาหรือเปล่าชื่อว่าพักไทยนิยมนะฮะ
ก็รอติดตามกันช่วงนี้การเตรียมการเลือกตั้งก็